มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะบอกว่าตกใจมากเลยเห็นลูกเนี่ย จมอยู่ในบ่อน้ำกับเพื่อนลูกชายสิบขวบนะคะเพื่อนลูกอายุแปดขวบ แม่กระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะไปช่วยค่ะแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องเศร้าก็เพราะว่าตัวคุณแม่เนี่ยช่วยเพื่อนลูกชายให้ขึ้นมาจากน้ำได้แต่ตัวแม่เอง
กับลูกชายของแม่จมน้ำเสียชีวิตนะคะ ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ไปตรวจสอบค่ะบ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อขุดใหม่ กว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรลึกสองเมตรกว่า ในพื้นที่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองอะนะคะเสียชีวิตสองศพก็คือตัวคุณแม่นางกาญจนาเกิดเหมาะหรือจ้าอายุสี่สิบเก้าและลูกชายคุณแม่ค่ะเด็กชายบุญยฤทธิ์หรือน้องเอ็มอายุสิบขวบ ร่างของแม่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำร่างน้องเอ็มลูกชายแม่จมอยู่

แม่ของน้องเอ็มเนี่ย ช่วยน้องโอมขึ้นมาก่อนนะคะ ก็พยายามจะเอาตัวรอดขึ้นมาแล้วตอนนั้นเนี่ยแม่เนี่ยพยายามจะดันดันดัน ดันจนขึ้นบ่อน้ำได้ น้องโอมบอกว่าพอโอมขึ้นจากบ่อน้ำได้เนี่ยเด็กแปดขวบนะคะน้องก็ไปตามพ่อมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ส่วนแม่ก็พยายามจะช่วยลูกตัวเองแต่ตอนที่พ่อของน้องโอมมาถึงเนี่ย แม่

จมน้ำแล้วก็ลง

ทีนี้หนูก็รีบว่ายน้ำ แม่จ๋าตอนที่ยังไม่ตายก็รีบดันหนูขึ้นก่อนแล้วก็ไปช่วยลูกตัวเอง
แม่จ๊าบกับพี่เอ็มตกน้ำอยู่ในบ่อ

ก็เห็นแกพี่แกลอยแล้ว

ใช่ครับใช่คนบ้านเดียวกันนะครับ

ใช่ ไอ้ตัวนี้ก็เรียนโรงเรียนเดียวกันกับ
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ทางนางจ๊าบแล้วก็น้องเอ็มรวมทั้งน้องโอม
เดินทางมาดูคนงานขุดบ่อน้ำกันนะครับ
แล้วน้องเอ็มก็อยากจะรู้ว่าบ่อน้ำเนี่ยลึกแบบไหนอะไรยังไง
ก็เดินไปดูแล้วก็พลัดตกลงไปน้องโอมพยายามยื่นมือช่วยเหลือ
แต่พลัดตกลงไปด้วยทางนางจ๊าบก็กระโดดลงไปช่วยน้องโอมขึ้นมาได้นะครับ
แต่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกับลูกชายก็คือน้องเอ็ม ตอนนี้ตำรวจได้ส่งศพ ผู้เสียชีวิตไปชันสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับโดยเชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ